คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีกันหน่อยนะ
มีผู้หญิงอายุสักประมาณสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
คือขับรถไปถึงบ้านแล้วก็จะไปเปิดประตูรั้ว
ปรากฏว่าเธอใส่เกียร์ถอยหลังไว้แล้วก็ดึงเบรกมือ
แต่ปรากฏว่าเบรกมือมันดึงไม่สุด
รถค่ะถอยหลังมาทับเธอจนกระทั่งเธอเสียชีวิตใต้ท้องรถเลยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสภโคกตูม
พร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
ก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ริมถนนสายโคกตูมมะนาวหวานหมู่ที่สองตำบลโคกตูม
อำเภอเมืองลบบุรีพอไปถึงไปพบรถคันนี้แหละค่ะ
จอดขวางประตูเหล็กหน้าบ้าน
คือตอนตำรวจไปถึงเนี่ยนะเครื่องยนต์ยังสตาร์ทติดอยู่เลยค่ะ
รถก็ยังเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียงเอาไว้ด้วย
ชาวบ้านก็ไปมุงดูจำนวนมากนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยไปพบบริเวณใต้ท้องรถด้านท้ายเนี่ยค่ะ
มีผู้หญิงถูกทับเสียชีวิตคาล้อหลังด้านซ้าย
ที่มือของผู้ตายยังกำกุญแจที่จะใช้ล็อกประตูบ้านอยู่เลยค่ะ
ทราบชื่อคนเสียชีวิตก็คือนางสาวดวงเดือนโพภัยงามอายุสี่สิบเจ็ดปี
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบภายในรถไปพบว่ารถเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังเอาไว้นะคะ
เกียร์ถอยหลังคาอยู่นะคะส่วนเบรกมือเนี่ยก็ดึงแต่ดึงไม่สุด
ตำรวจก็เลยเอาหินไปหนุนล้อรถเอาไว้เพื่อไม่ให้รถถอยหลังได้อีก
แล้วก็ไปดับเครื่องยนต์โดยมีนางกัญญาอายุสักประมาณสี่สิบสามปี
เป็นน้องสาวของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กับตัวเธอนี่แหละ
ในตัวเมืองลบบุรีช่วงค่ำเนี่ยมีญาติแล้วก็พี่สาวที่เสียชีวิต
ได้มาหาเธอที่บ้านในตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลบบุรี
ก็เลยทำอาหารกินกันเสร็จสักประมาณห้าทุ่ม
พี่สาวก็คือผู้ตายเนี่ยก็ขอตัวกลับบ้านก่อน กลับบ้านไป
คือพี่สาวบอกว่ากลับแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำงานต่อ
ก็เลยขับรถคันนี้แหละค่ะคันที่เกิดเหตุออกจากบ้านเธอไป
จนกระทั่งมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าพี่สาวถูกรถทับเสียชีวิตที่หน้าบ้านพัก
ก็เลยเดินทางมาดูต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเคลื่อนรถออกไปนะคะ
พบร่างผู้ตาย ถูกล้อหลังทับศีรษะคาติดล้อรถ
สภาพคือมีบาดแผลที่ใบหน้าเลือดก็ไหลนองพื้น
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะจากที่คนไปพบศพ
ทีนี้จากการสันนิษฐานเบื้องต้น ผู้ตายขับรถเข้าไปจอดในบ้าน
ที่มีพื้นที่ที่เป็นเนินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะ
มีกราฟิกให้ดูด้วยไปจอดแบบนี้แล้วก็ไปเปิดรั้วประตูบ้าน
ซึ่งอยู่ติดกับถนนใหญ่ผู้ตายเนี่ยดึงเบรกมือแต่ดึงไม่สุดค่ะ
แล้วก็ใส่เกียร์ถอยหลังเอาไว้ ไปเปิดประตูรั้วแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชม รถที่มันใส่เกียร์ถอยหลัง
แล้วก็ดึงเบรกมือไม่สุดเนี่ยมันไหลมาเพราะว่ารักษณะบ้านของเธอเนี่ย
คือเนินเป็นเนินนะคะก็เลยไหลมาทับผู้ตายแบบนี้นะคะ
นั่นแหละแล้วก็ผู้ตายเองก็หนีไม่ทันสุดท้ายก็ถูกทับเสียชีวิต
ส่วนทรัพย์สินเนี่ยตำรวจก็ไปตรวจสอบยังอยู่ครบนะคะ
เชื่อว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุจริง
ไม่ใช่เรื่องของการฆาตกรรมแต่อย่างใดนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
นำร่างของผู้ตายเนี่ยส่งชนะสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชอีกครั้ง
เพื่อไปตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตก่อนที่จะให้ญาติติดต่อขอรับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะเรานำมาฝากกันเช้านี้
ข่าวแบบนี้เราเห็นบ่อยก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก

อย่าประมาทเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีคุณผู้ชม